ไปดูคลิปกลางสี่แยกฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เมื่อสัญญาณไฟเขียวของอีกฝั่งเริ่มต้นขึ้น
และรถในฝั่งนั้นกำลังเคลื่อนตัวออก

แต่รถในฝั่งสัญญาณไฟแดงเนี่ย
เขาเคลื่อนตัวมาด้วยความรวดเร็ว
เกิดอุบัติเหตุกลางสี่แยกนะครับ

อืมโอ้โห
แต่คันที่โดนคือคันที่มีกล้องหน้ารถติดอยู่นะ

คันแรกเนี่ยเลี้ยวขวาพ้นไปแล้วนะครับ
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่รถเนี่ย
จอดติดไฟแดงกันอยู่บนถนนแห่งหนึ่ง

และตอนนี้สัญญาณไฟเขียวเลี้ยวกำลังจะส่งสัญญาณแล้ว
ดังนั้นคันหน้าเขาไปได้แล้วนะฮะ

แต่รถฝั่งตรงข้ามมาเร็วเบรกไม่อยู่
เพราะว่าฝั่งนู้นจริงต้องเป็นสัญญาณไฟแดงแล้วนะ

ถลายเข้ามาชนรถที่กำลังจะเคลื่อนตัวเลี้ยวขวานะฮะ
จนเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ผู้โพสต์ระบุข้อความว่าการขับรถต้องระวัง
ทั้งที่ไม่ไปชนเขาแต่จะทำฉะไหนได้
ถ้าเขามาชนเราเต็มแรง

ไฟเหลืองต้องเบรกไฟแดงต้องหยุด
คนที่เดือดร้อนอาจไม่ใช่แค่คุณ
คดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้แค่บาดเจ็บนะครับ
ครั้งหน้าอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้
พร้อมทั้งฝากเตือนทุกคนที่ใช้รถใช้ถนน

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน
และความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้

ช่วงนี้เรื่องของการบรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนน
ก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นอีกแล้ว
รับช่วงเทศกาลสงกรานกันด้วยนะครับ